มาดูเรื่องนี้จับนักพนันเป็นนาทีชุลมุนวุ่นวาย
นั่งลง นั่งลง นั่งลงครับนั่งลง นั่งลง
นั่งลง เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวนั่ง ปวดฉี่ เดี๋ยวเพิ่งมา เข้าเข้าไป ทำอะไรพี่ อืมฉี่ในห้องน้ำก็ได้ เฮ้ยไปไหนไปไหนพี่มานี่มานี่มานี่มานี่มานี่ มานี่ ไม่
คนเยอะแยะไป เออมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่มานี่มานี่

ถือว่าเป็นนาทีทหารตำรวจฝ่ายปกครองจู่โจม
เข้าตรวจค้นจับกลุ่มนักพนันที่หลังร้านอาหารครัวไทย

อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็นักพนันก็แตกตื่นวิ่งหนีแต่ตำรวจเขาวางแผนไว้แล้วนะฮะ
เข้าไปตรวจสอบภายในห้องเช่าซึ่งเป็นห้องโถงกว้าง
พบนักพนันจำนวนมากกำลังล้อมวงเล่นไพ่ป๊อกเด้งกันอยู่นะฮะ
ก็เลยเข้าควบคุมตัวเอาไว้ได้ทั้งหมด สี่สิบห้า คน
เป็นชาย สิบหก คน หญิง ยี่สิบเก้า คน
พร้อมของกลางโต๊ะพนันสองตัวไพ่สามสิบ สามสิบสำรับ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
จากนั้นได้คุมตัวนักพนันทั้งหมดพร้อมแจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนัน
โดยผิดกฎหมายโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพบางปาม้า
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็ต้องดูเรื่องของคดีพรกรฉุกเฉินด้วยนะ